ในทุกปีช่วงฤดูหนาวแบบนี้แหละครับบริเวณทางตอนบน
จะเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดเพลิงไหม้มากที่สุด
หลายคนก่อกองฟืนกองไฟเพิ่มความอบอุ่น
แต่ว่าดับไม่สนิทอาจจะส่งผลถึงชีวิตและทรัพย์สินได้ด้วย
เพราะค่ำคืนนี้เองครับเป็นค่ำคืนที่หลายพื้นที่คงมีการประกอบพิธี
รวมไปถึงร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงนะครับอาจจะจุดทูบจุดเทียน
ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้มีโอกาสเกิดเพลิงไหม้ได้มากที่สุด
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากตอนนี้เองครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ปัจจัยหลักก็คือลมหนาวนั่นเองนะครับ
ลมหนาวเหล่านี้ตอนนี้ค่อนข้างแรงละทีเดียว
สามารถที่จะพัดให้สะเก็ดไฟไปติดตามบ้านเรือน
เกิดเป็นเพลิงไหม้ขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้อากาศก็แห้ง
จึงทำให้การเกิดไฟนั้นติดง่ายกว่าปกติ
ว่าหลังจากนี้นะครับในช่วงวันที่ห้าวันที่หกนะครับที่เห็นอยู่นี่คือ
จะค่อยเคลื่อนตัวมาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรา
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่วันที่
เริ่มมีฝนตกนะครับหลังจากนั้นต่อด้วยภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง
ส่วนนี้ครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังสลายตัว

จะสังเกตว่าจุดหลักที่มีฝนตกหนัก
จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ

จะเป็นช่วงที่มีฝนตกหนักเยอะที่สุด

ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่น

ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันลอยกระทงนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ